คุณผู้ชมคะตามความคืบหน้าคดีนี้กันหน่อยนะคะ
ที่มีนักแสดงสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปีไปแจ้งความบอกว่า
ถูกหลานของอดีตรัฐมนตรีล่วงละเมิดทางเพศนะคะ
และกลัวว่าคดีจะไม่คืบหน้าก็เลยให้ทางทนายตั้ม
ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดช่วยตามเรื่องให้
เนี่ยค่ะทนายตั้มพร้อมด้วยผู้เสียหายรวมถึงพี่สาวของผู้เสียหายด้วยนะคะ
ไปพบกับผู้กำกับการสนโชคชัยไปตามความคืบหน้าทางคดี
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ภูวิลล่าแห่งหนึ่งเก้าสิงหาคม
แจ้งความ สิบเอ็ด สิงหาคมแต่ทำไมยังไม่คืบหน้า
ทนายตั้มก็เลยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
คู่กรณีซึ่งมีธุรกิจบันเทิงปั้นนักแสดงศิลปินและไอดอลต่าง
รวมถึงนำเข้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จากต่างประเทศ
ติดต่อไปจ้างงานผู้เสียหายทางไอจีนะคะ
มีการนัดคุยกันเรื่องงานที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเก้าสิงหาคม
ผู้เสียหายไปเจอคู่กรณีเพียงลำพัง
ดื่มโซจูไปสองขวด
ผู้เสียหายบอกว่ายืนยันว่าแค่โซจูสองขวดแล้วจำอะไรไม่ได้อีกเลย
พี่สาวผู้เสียหายเริ่มผิดสังเกตว่าเอ๊ะทำไมน้องขาดการติดต่อไป
แต่เข้าไปไม่ได้ค่ะ เลยแจ้งตำรวจให้ไปพาตัวน้องสาวออกมา ครับ
แต่ตำรวจบอกว่าเป็นวิลล่าของนายตำรวจใหญ่
จนตีสองอะผู้เสียหายบอกเริ่มได้สติ
พี่สาวก็รีบบอกให้ออกมาจากรีสอร์ทแล้วกลับบ้าน
พอถึงบ้านนะคะผู้เสียหายคือสลบหมดสติไปจนเช้าเลยอะ
พี่สาวพาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
คุณหมอบอกว่าพบอสุจิในช่องคลอดค่ะ
และพบตัวยาเป็นยานอนหลับชนิดรุนแรงอย่างหนึ่ง
ผู้เสียหายเลยโทรศัพท์ไปถามคู่กรณีเขายอมรับนะคะ
คู่กรณียอมรับว่าแอบเอายาบางอย่างใส่ให้ผู้เสียหายกินจริง
แล้วห้ามไม่ให้ไปตรวจร่างกายแล้วอ้างว่าชอบผู้เสียหาย
แล้วไม่ได้ปฏิเสธเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศด้วย
ผู้เสียหายแจ้งความค่ะที่สนโชคชัยข้อหาข่มขืนกระทำชำราว
แต่ทีนี้ทางคดีเหมือนไม่ค่อยคืบสักเท่าไหร่
ก็เลยให้ทนายตั้มมาช่วยตามความคืบหน้าทางคดีให้หน่อย
ก็กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ
ก็ผู้ชายตอนแรกก็บอกว่าไม่มีอะไร
พอตอนหลังก็ยอมรับว่ามีแล้วก็บอกว่าน้องอะเขา ยินยอมด้วยนะครับ
อันนี้มันมีคลิปเสียงหลักฐานอยู่นะ
ตัวน้องเขาบอกว่าหนูยินยอมไปหนูไม่รู้สึกตัวไม่รู้อะไรเลย
เป็นหลานอดีตรัฐมนตรีแล้วก็นามสกุลดังด้วยผมเห็นนามสกุลแล้วนะครับ
แล้วก็ตัวเขาเนี่ย เอ่อเขาเล่าให้น้องฟังอะนะว่า
บ้านเขาเนี่ยวางไว้ให้จะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ จะเล่นการเมืองนะ
แต่ว่าถ้าจะเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วทำ แบบนี้นะผมบอกได้เลยนะ
ว่าไม่ได้หรอกนะครับเดี๋ยวต้องเข้าคุกก่อน
ส่วนหญิงสาวผู้เสียหายนะครับบอกว่าเธอยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
ที่ผ่านมาก็พยายามทำทุกวิถีทางแต่กลับไม่ได้รับความยุติธรรม
ตัดสินใจลุกขึ้นมาต่อสู้
ล่าสุดเนี่ยเธอบอกว่าทางฝ่ายผู้ก่อเหตุได้โทรศัพท์มานะฮะ
แต่โทรมาขู่นะ โดยอ้างหน้าที่ทางการเมือง
เธอจึงยิ่งรู้สึกกังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าจะกระทบมาถึงเธอไหม
โดยเฉพาะเรื่องการทำงานของเธอ
พี่สาวของผู้เสียหายบอกว่าตอนที่มาแจ้งความนะครับ
ตำรวจยังพูดจาไม่ดีกับน้องสาวเธอด้วยนะ
แล้วล่าสุดญาติผู้ก่อเหตุก็ติดต่อมา
อ้างว่าเป็นหุ้นส่วนของทีวีช่องหนึ่ง
ให้เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเลยนะ
ก็เลยยื่นข้อเสนอว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
แลกกับการไม่ดำเนินคดีเนี่ยไม่แจ้งความเนี่ย
เดี๋ยวจะหางานในวงการบันเทิงให้จะให้เงินให้ด้วย

เรื่องทางคดีนะครับสนโชคชัยบอกว่าได้สอบปากคำผู้เสียหาย
ตามขั้นตอนทางกฎหมายแล้วนะครับ
แต่ทางผู้เสียหายต้องการให้สอบปากคำบุคคลเพิ่มเติม

ก็เลยให้พนักงานสอบสวนเนี่ยไปเร่งสอบทันทีนะครับ
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ทางภูมิกับการสอนอโชคชัยนะครับ พันตำรวจเอกพรทวีสมวง
ท่านบอกว่าเมื่อวานนี้ได้ออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุให้มารับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะครับ
ให้มารับทราบข้อกล่าวหาในช่วงต้นสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะฮะ